ผมแนะนำว่ารีบไปเที่ยวดีกว่า

ไปเที่ยวกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแนะนำกันหน่อย
นี่ไปอเมซอน

ไม่ใช่ไม่ได้ไปกินกาโฟงกาแฟแต่อย่างใด
แต่ที่จะไปอเมซอนนี่คืออเมซอนเมืองไทย
อยู่ที่กระบีไม่ต้องไปถึงบราซิลอีกต่อไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ

ตู้มสิบอกมาเลย
นี่ฝรั่งฝรั่งฝรั่งมังค่ามากันเพียบเลยนะครับ
คลองสาแก้วตะบนเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
นี่ครับเต็มไปด้วยเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
พากันหนีร้อนมาพึ่งเย็นก็หวังได้เธอเป็นที่พึ่งพากลับเจอร้อนกว่าเจ็บช้ำด้วยน้ำมือเธอ
โอ้โหนี่คุณร้องเพลงแล้วเหรอ?
บ่น เอ้านี่คุณผู้ชมครับไปเที่ยวกันได้
เพราะว่ารักษณะของคลองสะแก้วที่นี่เป็นคลองที่มีระยะทางยาวกว่าสามกิโลเมตร

รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ป่าพรุก็ทำให้มีความเย็นสบายภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ ค่ะ
น้ำในคลองมีอะไร หอยปูปลา น้ำในคลองมีอะไร
ที่ลอยอยู่นี่ก็เป็ดสิคะ
น้ำในคลอง เนี่ยนะพอคุณกลับมานะคุณก็ฉายแววทันทีเลยนะน้องใบตอง
เนี่ยผมให้ดูบรรยากาศแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมอย่างที่ผมบอกไป
เมซอนเมืองไทยที่นี่เขาขนานนามกันเอาไว้แบบนี้
มันมีความเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากและทำเป็นเล่นไป
จุดนี้สถานที่แห่งนี้เขาดังระดับโลก
น้องใบตองคุณนิวนาวเคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไหม
ดังมากเคยมาใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นจุดในการถ่ายทำ

ทำให้จุดที่ตรงนี้เนี่ยมันดังไกลไปทั่วโลก
เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เขาดังไปทั่วโลกจริงเลยนะครับ
ไปดูสิครับเนี่ยบรรยากาศภาพต่างนี่คือ
ภาพนิ่งออกมาให้ดูกันด้วยนะฮะเป็นไง

แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่เขามีเอาไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวก็มีทั้ง
นี่เลยเรือขยักห่วงยางแล้วก็เสื้อชูชีพ

ใช่ครับนี่พายเรือกันไปเพิดเพลินเจริญใจ
คือนักท่องเที่ยวที่นี่เขาชอบมากแล้วอย่างที่ผมบอกคือต่างชาติเขามาเยอะ
เพราะว่ามันเป็นจุดที่ภาพยนตร์ชื่อดังเขาเคยมาใช้จุดตรงนี้ในการถ่ายทำ
เขามีกล้องวงจรปิดที่เปิดตลอดนะฮะ

คือถ้าบอกแค่กล้องวงจรปิดหลายคนกลัวว่ามันจะปิดอยู่ไม่ได้ใช้งาน
ต้องบอกว่าเขาเปิดตลอดนะครับแล้วก็คอยดูเพื่อความปลอดภัยนักท่องเที่ยว
แล้วก็ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวกันที่นี่มากันเยอะแล้วฮะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวก่อนโลกแตกนะครับ
ไปได้เลยครับที่นี่ที่คลองสาแก้วตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
สวยจริงนะคะ จริงคุณเรื่องอะไรนะ
ทำให้การท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยบูมมากคึกคักมากแล้วก็
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมาก

นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็ชื่นชอบธรรมชาติในประเทศไทยของเราอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วคนไทยอย่างเราจะต้องไปเที่ยวก่อนค่ะ